คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไป
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินกลับบ้าน
แต่ว่ากลับบ้านทางใต้สะพาน
แล้วก็ค่อนข้างมืดแล้วก็เปลี่ยว

แล้วก็พยายามที่จะข่มขืนแต่ว่าเธอรอดออกมาได้นะคะ
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุถูกจับตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สารภาพบอกว่าเพิ่งพ้นโทษคดีความผิด

นี่ก็คือโฉมหน้าของนายสุนันโตแทนวัย สามสิบแปด ปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดราชบุรี
ในความผิดชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
และกระทำอนาจารย์แก่บุคคลกว่า สิบห้า ปี
โดยการขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืน
เรื่องราวเกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
คนร้ายคนนี้เนี่ยแหละค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบทะเบียน
มาก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็พยายามข่มขืนกระทำอนาจารย์นางแพร่
วัยยี่สิบสี่ปีโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดกลับรถ
ใต้สะพานโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
โดยหลังจากที่เกิดเหตุพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้สั่งการเลยนะคะ
กองบังคับการปราบรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย
หรือว่าบกปคมประสานข้อมูลกับตำรวจภูทรเมืองราชบุรี
โดยนำข้อมูลของผู้ที่มีประวัติการต้องหาผู้ต้องโทษคดีทางเพศ
รวมทั้งฐานข้อมูลบุคคลผู้มีหมายจับคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ
ยังหลบหนีการจับกลุ่มมาวิเคราะห์
ก่อนที่จะนำภาพของบุคคลต้องสงสัยให้ผู้เสียหายดู
ซึ่งผู้เสียหายก็ยืนยันค่ะว่าคนร้ายคือนายสุนันคนนี้แหละ
จากนั้นชุดสืบสวนก็ได้ทำการจับกลุ่มนายสุนันพร้อมของกลางค่ะ
ซึ่งพอสอบสวนไปนายสุนันก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะว่า
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงและทำผิดลักษณะแบบนี้มาหลายครั้งแล้วตำรวจ
ก็เลยนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีให้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ